คุณผู้ชมไปดูเหตุสลดกันต่อที่จังหวัดสกลนครคือพ่อเนี่ยจะไปนอนกับลูกเป็นเพื่อนลูกแต่ลูกเนี่ยเป็นผู้ป่วยจิตเวชครับ
อยู่ในกระท่อมกลางนานะ ลูกเอาไม้ตีพ่อตายแล้วครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะ เหตุเกิดตรงนี้ตำรวจภูธร พังโคนนะครับแพทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ไปตรวจสอบคนทำร้ายร่างกายกันเสียชีวิตที่กระท่อมกลางนาครับบ้านม่วงไข่ตำบลม่วงไข่
อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร ในที่เกิดเหตุพบศพนายสุดใจโพธิราชอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีแล้วนะครับ
เขานอนเสียชีวิตอยู่ที่พื้นข้างกระท่อมสภาพศพเนี่ยคุณผู้ชมครับถูกตีด้วยของแข็งไม่มีคม
ที่ศีรษะกระโหลกยุบเลยครับเสียชีวิตมาแล้วเนี่ยประมาณสองชั่วโมงได้
ใกล้กันไปเจอนายสาธิตอายุสี่สิบสองปีลูกชายของผู้ตายและเป็นคนก่อเหตุด้วยนะ
ก็นั่งอยู่ข้างศพไปแหละนะครับกับท่อนไม้ยาวประมาณเมตรหนึ่ง
ตำรวจควบคุมตัวไปดำเนินคดีข้อหาฆ่าบุพการีครับ
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยผู้ตายเนี่ย
นอนกับลูกชายที่เป็นผู้ป่วยจิตเวท
ยังไม่ทราบสาเหตุที่ลูกชายก่อเหตุฆ่าพ่อในครั้งนี้
แต่เจ้าหน้าที่เชื่อว่าน่าจะมาจากอาการป่วยที่กำเริบนี่แหละ
นายสมศักดิ์จันสุพรรณเพื่อนของผู้ตายเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย

ลูกชายย่องมาข้างหลังแล้วใช้ไม้ตีตีหัว
พ่อเสียชีวิตตอนนั้นเลยคุณผู้ชม สำหรับนายสาธิตเนี่ยประวัติ
เคยเสพยาบ้ามาก่อน ก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยเกิดเรื่องอะไรร้ายแรง
แต่เพิ่งจะเกิดเหตุก่อเหตุนี่แหละ
คาดว่าคงขาดยาที่รักษาอาการทางจิตเวชนี่แหละครับ
บ้าเลยเขาหลงเขาหลงเราลืมไปแล้วนะ เพราะว่าจะฆ่าคนคนที่
เขาเคยก่อเหตุบ่อยไหมลักษณะ ไม่ค่อยมีเลย
คนนี้ไม่ไม่ค่อยพูดจาอะไร อยู่คนเดียวไป

ญาตินำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดป่าอรัญญิกาวาส

คือจะรอให้สภาพจิตใจเข้าสู่ภาวะปกติก่อน
พนักงานสอบสวนจะเอามาสอบปากคำ
เพราะว่าตอนนี้ยังคุยไม่รู้เรื่องคุณผู้ชม
ถามว่าพ่อไปไหนพ่อคุณเนี่ยไปไหนพ่อพ่อคุณไปไหน
เขาบอกพ่อตายนานแล้วนะครับ

เขาบอกไม่รู้นอนเล่นอยู่ดีตำรวจก็มาจับผม
โดยตลอดระยะเวลาที่ถูกควบคุมตัวไปเนี่ยยังพูดจาวกวนอยู่ครับ